ต้องยกพื้นที่ให้กับซุปตาตัวน้อยนะคะน้องเรสซิ่งคุณผู้ชมค่ะ
นับวันยิ่งน่ารักน่าฟัดขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะสำหรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวแพทณปภานั่นเองนะคะ
ดีกรีความน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฮอตแซงหน้าคุณแม่ไปซะแล้วนะคะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้มาเดินงานแฟชั่นโชว์ร่วมกันเป็นครั้งแรกและดูท่าว่าน้องเรซซิ่งเนี่ยจะได้เลือดนักแสดงของสาวแพทไปเต็มๆ
เพราะไม่มีอาการงองแงให้ได้เห็นเลยแม้แต่น้อยคุณ งานนี้คุณแม่ถึงกับเอ่ยปากชมลูกชายนะคะว่าเป็นเด็กรู้งาน
พร้อมกับเผยถึงพัฒนาการของลูกชายหลังจากที่เจ้าตัวแอบกังวลว่าจะช้ากว่าปกติจนต้องปรึกษาคุณหมอค่ะ
ดังกว่าแม่แล้ว เราอะคนเป็นแม่ วันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเออแบบ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ว่าเวลามีคนมาเอ็นดูลูกเรามันเป็นความรู้สึกที่เราก็พูดไม่ถูก
แม่ทุกคนก็ต้องแบบนิดนึงว่าลูกเราช้าไหมลูกเราทันคนอื่นไหม
เราก็ไม่แน่ใจว่าเด็กเขาจะต้องพูดด้วยวัยไหน
คำถามแรกที่ไปหาหมอตอนที่แบบพาน้องไปฉีดวัคซีน

เจ้าตัวบอกว่าได้เดินทางไปเยี่ยมเป็นประจำ
และทุกครั้งที่เจอสามีก็จะถ่ายถามเรื่องลูกชาย
แต่ก็ไม่พร้อมเจอหน้าเพราะว่าเขากลัวจะทำใจไม่ได้
ขณะเดียวกันก็แอบหวั่นว่าลูกชายจะลืมหน้า

ว่าให้อดทนรอวันที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้งค่ะ

เขารู้สึกว่าการที่เขาเจอแล้วแบบมันไม่ได้อุ้มหรือว่าไม่ได้ใกล้อย่างนี้
เขาก็จะรู้สึกว่าแบบมันยิ่งทำให้เขาแบบ
เอ่อแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค
เวลาเราไปอะไรอย่างนี้เราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่า

เขาพูดตลอดว่าลูกจะจำหน้าเขาได้ไหม
ลูกจะยอมให้เขาอุ้มไหมอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
เขาก็อยากออกมาเลี้ยงลูกเขาเองอะไรอย่างนี้

มันก็ต้องมีแหละวันนั้นน่ะ
ก็เฝ้ารอนะคะวันที่พ่อแม่ลูกจะได้เจอเจอ

คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องเรสซิ่ง
กลายเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูความจ้ำม่ำของน้องอะเนาะ
แล้วระยะหลังมาเนี่ยสองบ้านเนี่ยจะได้มาเจอกันบ่อยขึ้นด้วย
รสซิ่งกับบ้านเปล่า โอ้โหยิ่งฮอต
นี้แฟนคลับเนี่ยโอ้โหรวมตัวกันชุดใหญ่เลย
จับให้จิ้นกันแต่เด็กคุณผู้ชม
ปอก็งับหน้าเลสซิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ก็น่ารักสมวัยน่ารักมากเลยนะคะ